คดีใหญ่ที่ส่งผลกระทบหนักหนาสาหัสเหมือนกันกับการท่องเที่ยวไทย
กรณีฆ่าข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมัน
แล้วก็ทิ้งศพหมกโขดหินบนเกาะศรีชังจังหวัดชนบุรี
เรื่องนี้รองพบตรลงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยตัวเองแล้วก็แถลงข่าวด้วยตัวเองด้วยนะคะ
รองผบตรพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานไปแถลงข่าวการจับตัวนายรณกรร่มรื่นวัย ยี่สิบสี่ ปีหรือว่ากร
ผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี มีของกลางเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ตอนก่อเหตุ
อิดขนาดใหญ่ที่ใช้ทุบหัวนักท่องเที่ยวสาวด้วยนะคะ
นายกรให้การรับสารภาพบอกว่าเพิ่งจะเข้าทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวเทศบาลตำบลเกาะสีชังได้แค่สองเดือน
ทำหน้าที่ในเรือค่ะก็คือเก็บขยะทางทะเลก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาไอซ์เข้าไปแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศ
เหยื่อขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาบริเวณทางขึ้นเขาพระจุลจอมเกล้าก็เดินไปทักทายเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็ชักชวนขอมีเพศสัมพันธ์ถามหน่อยใครจะยอม
แหม่มสาวเขาก็เดินหนีอะค่ะ ก็เลยโกรธ ตามไปใช้ก้อนอิดที่ทำเป็นบันไดเนี่ยทุบเข้าไปที่หัวของเขา
แล้วก็ลากเข้าไปข่มขืนจนสำเร็จความไคร่ ทีนี้กลัว กลัวว่าเหยื่อจะไปแจ้งตำรวจ
เลยเอาก้อนอิดเนี่ยทุบซ้ำเข้าไปอีกทุบซ้ำที่หัวซ้ำที่หน้าผากซ้ำที่ข้างแก้ม
และครั้งสุดท้ายทุบเข้าไปที่ไทยทอยทุบจนแน่ใจค่ะว่าเหยื่อตายแน่
แล้วค่อยลากศพไปทิ้งที่ซอกหินเอาใบไม้เอาเศษดินเอาเศษหินมาปิดทับอำพราง
ตำรวจนำตัวในกรไปจำลองเหตุการณ์นะคะให้แสดงท่าทางตอนใช้ก้อนอิดทุบเหยื่อ
สาเหตุที่จับตัวในกรได้เร็วมากเนี่ยเป็นเพราะว่ามีพยานเห็นในกรเดินลงมาจากเขา
ในสภาพเสื้อผ้าเต็มไปด้วยเลือดนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูการจำลองเหตุการณ์แล้วก็ฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้การจังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะ
จากคนเมืองดีที่ที่เขามีจิตใจดีที่เขาคิดว่าสิ่งที่คนร้ายมันทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายเนี่ย
เขาเห็นผิดสังเกตหลายอย่างเสื้อเปื้อนเลือดกางเกงเปื้อนเลือดอะไรต่าง
แล้วก็บังเอิญมีนักท่องเที่ยวอีกชุดหนึ่งไปเจอศพพอดีฮะก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือกัน
แล้วก็ทางพลเมืองดีเนี่ยซึ่งอยู่ตรงนั้นผัวเมียสองคนนะเห็นว่าไอ้เนี่ยลงมาอยู่คนเดียว
ตำรวจไปก็ได้แจ้งเบาะแส มีคนเดียวที่ลงมาจากตอนนั้น
ทีนี้ในโลกโซเชียลนะคะมีหนุ่มชาวไทยที่เป็นเพื่อนกับผู้ตายเนี่ยตั้งกระทู้ไว้อะไร
แล้วก็พูดถึงผู้ตายเอาไว้ค่ะโดยเขาบอกว่าเข้าโรงงานมาสายประมาณสิบเอ็ดโมง
เปิดโซเชียลเล่นตามปกติก็เห็นว่ามีคดีข่มขืนแล้วฆ่า
ตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าไม่ชอบข่าวแบบนี้
แต่พี่หัวหน้าเรียกไปที่โต๊ะให้ไปอ่านข่าว
กลายเป็นว่าผู้ตายหรือว่านักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันคนนี้เนี่ย
คือเพื่อนเขาที่มาจากเยอรมนีค่ะมาเซ็ตเครื่องจักรให้ที่บริษัท
เขาบอกว่านักท่องเที่ยวสาวคนนี้เธอเป็นคนขยันคุยสนุก
แล้วก็อยากไปเที่ยวตอนวันหยุดมากชอบทะเลไทยแล้วก็ชอบคนไทยมาก
ไปเที่ยวที่ไหนก็มักจะกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังเสมอค่ะ
ไม่คิดว่าวันเสาร์ตอนบ่ายสามโมงผมจะได้เห็นเธอเป็นครั้งสุดท้าย
มือชาตัวชาไปหมดน้ำตาคลอเบ้าตลอดเวลาทำอะไรไม่ถูก
นึกได้แค่ขอให้เธอไปสู่สุขติหลับให้สบายครับจากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง
เขารักเมืองไทยมากตอนนี้สื่อต่างชาติตีข่าวไปว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่น่ากลัว
จากใต้นี่ขึ้นมาชนบุรีแล้วแล้วก็เป็นเหตุการณ์เดิมซ้ำคือฆ่าข่มขืน
ถูกต้องและเป็นภาพโพสต์ที่ไม่ดีเลยกับประเทศไทยตอนนี้ในสายตาของต่างชาติ นะครับ ค่ะ